เปิดปากกับภาคภูมิ
เกิดเรื่องนะคะบ่ายสามหนูก็รีบติดต่อธนาคารให้เขาอายัดให้ค่ะว่ามีคนมาหลอกหนู
ก็เล่าเหตุการณ์เขาฟังว่าอย่างนี้นะอายัดให้หนูหน่อยเขาก็อายัดเขาอายัดแค่บัญชี
อีกสามบัญชีเขาไม่ได้อายัดให้ค่ะแล้วเขาก็ไม่ได้แจ้งให้หนูทราบว่ามันมีเยอะขนาดนี้
ตอนเที่ยงตัวมิจฉาชีพเนี่ยไปหลอกเปิดบัญชีของน้องเปิดออนไลน์นะ
ทีนี้พอตอนช่วงเย็นเนี่ยมีตำรวจโทรมาบอกว่าบัญชีนี้มีการเอาไปหลอกผู้เสียหาย
น้องก็เลยกลับไปที่ธนาคารนะครับไปแจ้งธนาคารว่าเขาถูกหลอกเปิดบัญชีตอนนี้เมื่อตอนเที่ยงเนี่ย
ขอให้เจ้าที่ช่วยปิดให้หน่อยเพราะว่ากลุ่มมิจฉาชีพหลอกเปิด
ปรากฏเจ้าที่ปิดไปบัญชีเดียว มันก็ยังเหลืออีกอันอื่น ซึ่งจริงๆเจ้าที่ควรปิดทั้งหมดเลย
เพราะตัวเขาไม่รู้ว่ามันเปิดกี่ครั้งเปิดกี่บัญชี
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้ มีเรื่องราวของน้องนักศึกษาชั้นปีสองเป็นผู้หญิงนะฮะ
น้องอายุสิบเก้าปีชื่อน้องไฟล์ น้องอยาก เรียกร้องขอความช่วยเหลือนะครับเพราะว่า ไปหลงเชื่อคนคนหนึ่งจริงๆ
ผู้หญิงคนนี้เข้ามาพูดคุยด้วยทำทีเหมือนกับว่าเดี๋ยวจะช่วยเปิดบัญชีให้นะ
รัฐบาลเขามีโครงการจะแจกเงินช่วยเหลือช่วงปีใหม่เนี่ยคนละ สองพัน บาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้าธันวาคมปีหกห้านะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมฮะเงินสองพันบาทเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าโอ๊ยเงินนิดเดียวไปหลงเชื่อได้ยังไง
แต่ในช่วงเวลานั้นน้องเองก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะเจอมิจฉาชีพ
คุณพ่อคุณแม่ มีลูกกันสี่คนน้องเป็นพี่สาวคนโต
ตัวเล็กสุดเนี่ยคนที่สี่อายุเพิ่งหกเดือน
คุณพ่อก็ทำงานขายลูกชิ้น คุณแม่เป็นแม่บ้าน
น้องวันนั้นไปทำงานที่ห้างนะฮะเพื่อหารายได้พิเศษระหว่างเรียน
เป็นแบบใส่ตัวการ์ตูนมัสคอตอะไรแบบพวกนี้เนี่ยฮะ
สี่บัญชี อยู่ดีๆมีตำรวจโทรมาหา มีหมายเรียกมาที่บ้าน
ณขณะนี้เนี่ย ตกเป็น หนี้ ที่มีคนเขาบอกเขาโอนเงินไปในบัญชีชื่อ
บัญชีน้องเนี่ยรวมแล้วสี่บัญชีอายัดได้ทันบัญชีหนึ่งนะฮะ
บัญชีเนี่ยสามแสนกว่าบาท
ท่านผู้ชมครับ น้องไฟล์แล้วก็คุณแม่
ไปขอความช่วยเหลือจากทางคุณเอกพบเหลืองประเสริฐเจ้าของเพจสายใหม่ต้องรอด
วันนี้เราจะมาคุยกัน จะได้เตือนภัยกันด้วยนะฮะ
ทั้งสามท่านอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
น้องไฟล์ที่ตกเป็นเหยื่อแล้วก็คุณแม่นะฮะ
รวมทั้งคุณเอกพบนะครับสวัสดีครับทั้งสามท่านนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าฟังเรื่องราวแล้วผมก็ เห็นใจนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ ยังไงฟังเรื่องนี้แล้วเป็นอุทาหรณ์กันด้วยนะครับ
ให้น้องไฟล์เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันเนาะ น้องไฟล์วันเกิดเหตุวันนั้นวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่สิบห้าค่ะช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงค่ะคือเขามาขอ
สิบห้าธันวาคม ปีหกห้า อ่า สิบห้าธันวาค่ะ ใช่ค่ะ
เขาเดินมาขอนั่งด้วยแล้วโต๊ะอื่นมันมีคนนั่งเยอะหนูก็เลยบอกว่าพี่อยากนั่งได้เลยค่ะ
หนูไม่ว่าเขาก็นั่งเขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์หนูก็เล่นโทรศัพท์ต่างคนต่างเล่นนะคะ
คือวันนั้นน้องไฟล์อยู่ที่ห้างแห่งหนึ่งใช่ค่ะที่อายุทยาใช่
บ้านอยู่ที่อายุทยาใช่ค่ะน้องไปทำงานทำงานพิเศษใช่ค่ะ
วันแรกเลย ทำงานใส่ชุดมาสคอตค่ะ ทำงานอะไรเอ่ย
เหมือนที่เราเห็นตามห้างอะนะ อ่ากำลังนั่งนั่งพักอยู่ ใช่ค่ะ
นั่งรอเข้างานค่ะเพราะเขานัดเที่ยงครึ่งอ่าตอนเที่ยงก็นั่งรอเข้างาน
ใช่ค่ะ อยู่ดีดีมีผู้หญิงคนนึงมานั่งใกล้ใกล้ ใช่ค่ะ
บอกว่าเดินมาก่อนว่าขอพี่ขอนั่งด้วยนะอืม
หนูก็โอเคค่ะพี่นั่งเลย แบบนี้ไหมเหมือนใช่ค่ะ
นั่งกับน้องอย่างนี้เลยค่ะอ่าใช่แล้วเขาพูดยังไงต่อ
แล้วเขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์เขาก็ไม่สนใจหนูหนูก็นั่งเล่นโทรศัพท์
เขาก็หันมาบอกว่ามาทำอะไรในห้างมาซื้อของเหรอ
หนูก็บอกเปล่าค่ะรอเข้างานเขาถามว่างานหนักไหม
หนูบอกว่ายังไม่เคยทำค่ะพี่เพิ่งมาทำวันนี้วันแรกเขาบอกว่าเนี่ยถ้า หนักก็มาทำกับเขาได้เขาเปิดร้านค้าอยู่ตรงนี้นะ ถ้าสนใจก็มาทำได้หนูก็โอเคค่ะพี่ แล้วก็นั่งคุยเขาก็พูดถึงเขาบ้างว่าเนี่ย เขามา อืม
ลูกสาวเขาลูกสาวเขามาช้อปปิ้งกับเพื่อนมาซื้อของ
เพราะว่าเพิ่งได้เงินจากรัฐบาลไปสองพันหนูก็บอกว่าอ๋อค่ะพี่
หนูก็นั่งคุยโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ต่อเขาก็นั่งเล่นของเขา
เขาก็วนกลับมาถามอีกว่าเนี่ยก็คุยเรื่องเรื่อยเปื่อยเขาว่า
เรียนคณะอะไรปีเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่หนูก็บอกเขาก็ถามว่า
พ่อแม่มีน้องไหมอะไรอย่างนี้หนูก็บอกว่าเขามีหมด
ก็คือคุยแบบสบายใจค่ะแบบไม่เหมือนมิจฉาชีพเลย
หนูก็คุยคุยแล้วเขาก็พูดถึงเรื่องเปิดแล้วเขาบอกว่า
เนี่ยรู้ไหมรัฐบาลแจกเงินนะสนใจไหม คือพยายามจะวนมาเรื่อง
รัฐบาลเขามีโครงการช่วยเหลือคนละสองพันนะในช่วงปีใหม่
ละครึ่งค่ะคนละครึ่งอะไรของเขาเนี่ยวนวนมาเรื่องเนี้ย
ใช่ค่ะหลายรอบเลยหนูก็เลยบอกอ๋อไม่สนใจค่ะเพราะว่า
ปกติถ้ามีมาแม่หนูก็ต้องบอกหนูอยู่แล้วเขาบอกว่าไม่เอาเหรอ
หนูบอกว่าอ๋อยังไม่เป็นไรค่ะพี่เขาก็เล่นโทรศัพท์เขาก็ชวนคุยเรื่องอื่นอีกก็วนกลับมาเรื่องนี้อีก ไม่ยอมไปค่ะกลับมาคุยเรื่องนี้อีกจนได้แบบว่า เนี่ยเนี่ยได้สองพันเลยนะเอาไปให้แม่นะซื้อขนมซื้อข ไม่ยอมไปสักที
มให้น้อง ไหนจะทำงานก็ได้เหนื่อยเหนื่อยมา มีตังค์ไปกินไปใช้หนูก็เลยตัดความรำคาญหนูก็เลย
พี่ทำก็ได้ค่ะเพราะว่าเห็นว่าเขานั่งอยู่ตรงหน้า
หนูไม่คิดอะไร ที่น้องไฟล์ไปทำงานพิเศษนี้วันได้วันละเท่าไหร่ฮะ
วันละหกร้อยค่ะ ก็กล่าวว่ามาช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะ อะสองพันเอาก็ได้ คือเราเราแค่ตัดความรำคาญ
คิดว่า เราไม่ได้คิดถึงที่ว่าเฮ้ยเขาจะมีเหรอมาหลอกหรือเปล่า
คิดว่าเขาเอ็นดูเราอะค่ะเพราะว่าเขาพูดจาแบบดีแบบว่า
เนี่ยพี่ก็มีลูกลูกอยากให้ลูกขยันแบบนี้จังเลย
อะไรอย่างนี้หนูคิดว่าเขาเอ็นดูหนูจริงจริง
หนูก็เลยเชื่อใจเขา ว่าโอเคพี่ทำก็ได้เพราะว่าเขาพูดแบบว่า
พูดจาดีกับหนูมากเลยค่ะพี่แบบไม่มีแววว่าจะโกงหนูเลย
แล้วพอเขาบอกว่าเนี่ยเขาก็ทำทำเสร็จแล้วเขาบอกว่า
เดี๋ยวพี่เอาตู้บัตรน้องไปเสียบตู้ก่อนนะ
ไฟล์เอาบัตรประชาชนให้เขา แล้วเขาบอกจะใช้วิธีการลงทะเบียนให้ด้วยยังไงครับ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยลองเปิดดูสิว่ามันมีไหมหนูก็เปิดดูว่ามันไม่มี
หนูก็บอกเขาว่าไม่มีนะพี่เขาบอกว่ามีนะเนี่ยของพี่ก็ขึ้น
แต่เขาไม่ได้เอาหน้าให้หนูดูนะคะ หมายหมายถึงว่าเปิดดูคือเปิด
เปิดในแอปเป่าตังค์อะค่ะเขาบอกว่าถ้าถ้าจะลงทะเบียนเนี่ย
ต้องลงผ่านแอปเป่าตังค์ ใช่หนูบอกว่ามันไม่ขึ้นเขาบอกว่า
ของเขาขึ้นนะแต่ของเขาเป็นถุงเงินเขาบอกเขาเป็นแม่ค้า
มันต้องมีถุงเงิน ใช่ค่ะบอกว่ามันขึ้นของแม่ค้าเนี่ย
ถุงเงินทำไมเป่าตังค์หนูไม่ขึ้นล่ะหนูก็เลย search Google
หนูเห็นว่ามันมีเขียนจริงจริงว่าสองพันแต่ที่หนูไม่ได้อ่าน
ละเอียดเขาว่ามันของปีเก่าเก่าไม่ใช่ปีล่าสุดอ่า
ใช่ค่ะหนูก็เลยเขาก็นั่งทำแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย
พี่เอาบัตรไปเสียบตู้ก่อนแล้วตู้อะมันอยู่แค่ข้างหลังหนู
ครับหนูก็เลยก็ได้ค่ะพี่หนูก็นั่งมองเขา
เพราะหนูกลัวเขาแบบชนหนูแล้วก็วิ่งไปเลย
หนูก็เลยนั่งมองพอทำเสร็จแล้วเขาก็กลับมาอีก
แล้วเขาก็บอกว่าพูดพิมพ์พิมพ์แล้วเขาพูดว่า
พี่ขอสแกนหน้านะเพราะว่ารัฐบาลมันก็อย่างนี้แหละ
แกนหน้าหลายรอบหน่อยหนูก็ได้ค่ะพี่เขาก็สแกนหน้า
เขาใช้โทรศัพท์มือถือของเขา ของเขาเลยหมดเลยค่ะ
เขาก็สแกนหน้าหนูอ่ามาไฟล์มาสแกนหน้าหน่อย
เขาก็เอายื่นมาแล้วก็ เดินมาหาหนูเลยเดินมา
ประชิดตัวเลยค่ะจาก สแกนอะไรอย่างงี้เหรอ
ใช่แล้วพอสแกนไปมาหนูก็เริ่มคิดได้ว่า
เมื่อกี้นี้พี่แกไปตู้อีกธนาคารนึงไม่ใช่ธนาคารของกรุงไทยของรัฐ
เป๋าตังถุงเงินต้องธนาคารกรุงไทย
ใช่ค่ะ ซึ่งไฟล์เพิ่งมาเอกใจตอนที่เขาสแกนหน้าเสร็จ
ว่าเฮ้ยมันต้องเป็นกรุงไทยเนี่ย
ถ้าเป็นเป๋าตังค์เป็นถุงเงิน
ก็ไม่ไอ้นี่แล้ว แล้วตอนนั้นเขาคืนบัตรให้เราหรือยัง
คืนแล้วค่ะ แล้วแล้วแล้วพอเราเอกใจแล้วตอนนั้นเขาเขายังอยู่
อยู่อยู่ตรงหน้าหนูอีกหนูก็เลยไม่กล้าหนูไม่กล้าแบบไปถามตรงตรงว่า
เมื่อกี้ไปมาอย่างนั้นเพราะว่าหนูกลัวเขาจะหาว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะไม่รู้อีกว่าเขามาดีหรือเขามาร้ายก็เลยแอบถ่ายรูปเขาไว้ก่อน
เผื่อมีปัญหาตามมาจะได้แก้ทัน
แล้วพอประมาณบ่ายสามโมงของวันเดียวกันเลย
ก็มีตำรวจจากหนองคายโทรมาค่ะว่า
โหลชื่อนี้ใช่ไหมไปรับจ้างเปิดบัญชีให้ใครเนี่ย

คือคือไฟล์เนี่ยมีหลักฐานแล้วนะครับทุกผู้ชมครับน้องไฟล์มีหลักฐานแล้ว
ผมก็เห็นแล้วเป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ ดูท่าทางแต่งตัวดีท่าทางดูดีเลยล่ะนะฮะ แต่พอถ่ายรูปเขาเสร็จเขาเขาแยกจากเราเลย
แต่เขาใช้โทรศัพท์เขาลงทะเบียนให้ อ่า ใช่เขาบอกว่ามันใช้ชื่อหนูไง
แล้วหนูก็เอาเงินที่เข้าในถุงเงินเป๋าตังค์ของหนูเนี่ย

หัวหน้างานมาตามแล้วเรายังเรายังเอกใจไหมว่า
เอ๊ะเมื่อกี้มันใช้ตู้ไม่ใช่กรุงไทยนี่หว่าอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นหนูคิดแค่ว่าเขาจะเอาชื่อหนูไปกู้เงินหรือเปล่า

ธนาคารนั้นเพราะว่าหนูรู้ว่าธนาคารนั้นไม่มีกู้เงิน
หนูก็เลยกลัวว่าเขาจะไปกู้เงินหนูก็เลยแอบถ่ายรูปไปก่อน
อ่าก็ไม่เป็นไรก็ไปทำงานหัวหน้างานมาตาม

จนกระทั่งประมาณบ่ายสามค่ะมีตำรวจจากหนองคายโทรมาว่า
เนี่ยรู้ไหมว่ามีคนหลอกโดนโอนเงินหนูไปรับจ้างให้ใครหนูบอกเปล่า
แล้วตอนแรกความรู้สึกหนูคิดว่าตำรวจคนนั้นคือแก๊งเดียวกับเขา

เพราะรู้สึกว่าเรื่องมันไวไปแค่สองสามชั่วโมงทำไม ตามได้แล้วอะไรอย่างนี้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
บ่ายสามมีตำรวจจากหนองคายโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์มือถือของน้องไฟล์ ใช่
บอกว่ามีคนตกเป็นเหยื่อนะ โอนเงินเข้าไปบัญชีมิจฉาชีพ

หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ฝ้ายก็ ใช่ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าใช่ตำรวจจริงหรือเปล่าเลยขอแอดไลน์
แล้วก็ส่งข้อมูลให้บอกว่าหนูคิดว่าหนูถูกหลอก

แต่ตำรวจบอกว่ายังไงนะ ก็คือบอกว่าให้รีบไปอายัดซะ
งั้นรีบไปอายัดที่ที่แบงค์หนูไปที่แบงค์เองเลยไหมฮะ ไปที่แบงค์เองเลยค่ะ
แบงค์ของที่เขาบอกมาเป็นแบงค์ที่ไปเปิดบัญชีเอาไว้ โดยคน คนนั้น ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาก็อายัดให้หนึ่งบัญชี ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่ทันอยู่ดีเพราะว่าเงินออกไปแล้วพอไอ้แสนห้าเขาก็ออกไปโดยกด

ฝ้ายตอนเที่ยงเนี่ยที่ไปเปิดเปิดเปิดเปิดสแกนอะไรเสร็จเรียบ
ร้อยเนี่ยให้เหยื่อโอนเข้ามาแล้วก็กดออกไปเลย แต่เรื่อง ใช่ค่ะ
มันไม่เท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมครับ คือพอไปหาที่แบงค์ คิด
ว่าเอาละแสนห้า มิจฉาชีพจะโอนออกจะไปกด เอ ที เอ็ม ออกไป
แล้วก็แล้วแต่เนี่ย มีอีกสามบัญชีเหรอใช่ค่ะมารู้วันที่สิบเจ็ดค่ะเพราะ
มีผู้เสียหายโทรมาว่าเนี่ยโดนอีกสองแสนเลขบัญชีนี้
หนูคิดว่าเลขบัญชีเดียวกันเขาบอกว่าไม่ใช่เลขบัญชีนี้
นะ หนูก็เลยรีบโทรแจ้งอีกโทรแจ้งอายัดอีก สรุปมันก็โผล่ อุ้ย
เรื่อยค่ะเพราะว่าเลขลงท้ายมันไม่เหมือนกันธนาคารก็หลุดมาเลยว่ามีอันนี้นะอันนี้นะอันนี้นะ
สรุปเขาเปิดไว้กี่บัญชี หมดแล้วนะ สี่แล้วนะ สี่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ทำไมวันนั้นเขาไม่เขาไม่อายัดหรือไม่เช็คให้หมดเลยว่าตกลงมีกี่บัญชี
ถ้าวันนั้นอายัดหรือเช็คให้น้องเขาเนี่ยมันก็จบตั้งแต่วันนั้นก็คือจะโดนแค่บัญชีเดียวครับ
แต่วันนั้นปรากฏว่าน้องเข้าไปที่ธนาคารไปบอกว่าให้ช่วยดำเนินการปิดให้หน่อยตรวจสอบหน่อย
ธนาคารดันไปปิดให้แค่บัญชีเดียว แจ้งอ่าจริง ๆครับก็มาแจ้งบัญชีเดียวไง ตามที่ตำรวจเขาแจ้งมา
ถ้าธนาคารกดดูสักนิดนึงนะก็จะรู้เลยว่ามิจฉาชีพมันเปิดพร้อมกันถึงสี่บัญชี
ที่มันบอกว่าสแกนเนี่ยบอกว่าสแกนหลายรอบหน่อยนะเพราะว่าแอปรัฐบาลเป็นอย่างนี้
นั่นน่ะคือสแกนหนึ่งครั้งคือหนึ่งบัญชีหนึ่งครั้งหนึ่งบัญชี

กลัวเขาเนี่ยค่ะเขาเครียดเพราะว่าเขาเป็นคนห้ามไม่ให้หนูไปทำงาน
หนูก็เถียงว่าหนูไหวหนูอยากทำหนูก็
เขาก็เลยให้หนูไปเพราะเห็นว่าหนูดื้อรั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วพอเกิดเรื่องหนูก็เลยไม่กล้าบอกแม่ก่อนเพราะว่าเขาห้ามหนูแล้ว
หนูก็เลยเลือกที่จะบอกอาและให้อาไปบอกแม่ให้หน่อย
ขาหักคือถูก ถชน รถชนมาร เมื่อตอนกรกฎา

ไม่ให้ไปเพราะว่าใส่ชุดมัดคอร์ดมันหนัก
หนูกลัวว่าเขาต้องใช้น้ำหนักขาเยอะ
หนูก็เลยปล่อยพอเวลาเกิดเรื่องเขาก็เลยเลือกที่ไม่ได้โทรหาพวกหนู

ค่ะสามบัญชีแต่มีผู้เสียหายสองรายค่ะ

คือแสนห้าวันที่สิบห้าคิดว่าหนักแล้วนะฮะ

ในบัญชีนั้นสองแสนนะฮะ
แต่เรายังไม่รู้ แต่สิบเจ็ดเนี่ยคือสองแสนเขาโทรมาแจ้ง ใช่ ใช่ค่ะ
ตำรวจที่ระยองโทรมาแจ้ง ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวสักครู่พักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมา ยืนยันนะว่าไม่รู้จัก
ไม่รู้จักค่ะ ไม่ได้ไปร่วมเขาจะเอาเงินเพื่อยอมให้เขาเอาบัญชี
เอาบัตรไปเปิดบัญชีม้าอะไรทั้งสิ้นไม่ทราบเลยค่ะว่าเปิดบัญชี
ทราบว่าเป็นลงทะเบียนคนละครึ่งแค่นั้น เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
พักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาไล่กันต่อว่าจะเอายังไงกันต่อ
กลายเป็นว่าอยู่ดีเนี่ยถูกคนที่เขาโอนเงินไปเนี่ยกับบัญชีนี้เนี่ย
เขาทวงเงินหมดเลยนะฮะโดยเฉพาะบัญชีสองแสนนะครับอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องฝ้ายนะฮะ
คือ คนที่มาหลอกน้องไฟล์ว่าเดี๋ยวจะเปิดบัญชีเปิดลงทะเบียนเพื่อจะรับเงินช่วยเหลือจากรัฐ สองพัน บาทให้เนี่ย
เอาบัตรประชาชนแล้วก็สแกนใบหน้าของน้องไฟล์นะฮะ
เปิดบัญชีทั้งหมดสี่บัญชีกับธนาคารแห่งหนึ่งนะฮะ
โดยเปิดทางแอปก็เลย เปิดไปหลายสาขาทั่วประเทศมาก
บัญชีมีสาขาไหนบ้างนะ มียะลาค่ะแม่ฮ่องสอนศรีสะเกษแล้วก็ปัตตานี
โอ้โหเพราะฉะนั้นวันนั้นพอมีตำรวจที่ระยองโทรมาก่อน
เพราะหนึ่งในผู้เสียหายเนี่ยอยู่ที่ระยอง ที่โอนเอ้ยไม่ใช่แสนห้าที่ไหนนะ หนองคายค่ะ แสนห้าที่หนองคาย
ตำรวจน้องคายโทรมาก่อนพอน้องไฟล์ไปที่แบงค์ ใกล้บ้าน
ในพื้นที่อายุทยา แล้วเขาเขาก็เลยเหมือนกับตอนนั้นรู้แค่บัญชีเดียว
ก็คือที่หนองคาย อ่าเอาละตอนหลังก็มารู้ว่ามันมีเพิ่มอีกสี่บัญชี ใช่ค่ะ

คุณแม่พอรู้เรื่องของลูกสาวนี่คุณแม่เป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ไปไม่ถูกเลยค่ะอึ้งไปหมดแล้วก็คิดมากว่าลูกไปโดนได้ยังไง
แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปใช้เขาเพราะว่าเรารู้ว่าเงินมันมาบัญชีลูก
ก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบเพราะลองถามใครใครดูเขาก็พูดไปทำนองนั้น
กลัวว่าจะหาว่าลูกไปรับจ้างเปิดบัญชีมาคือน้องไม่ได้ทำเลยค่ะ

จริง ได้คุยกับคุณพ่อไหม คุยพ่อเขาไปไม่ถูกเหมือนกัน
เคยดูข่าวเห็นข่าวเรื่องทำนองพวกนี้
ดูตลอดแต่หนูไม่คิดว่าจะมาเกิดกับลูกตัวเอง
เพราะว่าเราไม่คิดเลยว่าจะเป็นบัญชีอะเราคิด
ตัวเล็กก็คิดว่าเป็นแอปของรัฐบาลแจกเงินจริง
ทีนี้มาเคลียร์กันเป็นเปราะนะฮะ
หลังจากนั้น ก็เลยไปหาคุณเอกภพเหลืองประเสริฐใช่ไหม ใช่ค่ะ เอาเอา
เอาตรงนี้ก่อนคือสี่บัญชีเนี่ยหนึ่งบัญชีทางแบงค์สามารถอายัดให้ทัน
ก็เลยไม่มีการโอนเงินอะไรเข้ามาใช่ไหมฮะหรือมีโอนเข้ามาไหม
บัญชีนั้นอายัดไม่มีค่ะวันนั้นอายัดที่สิบเจ็ดเหมือนกันเลย
ก็ไม่ยังไม่มีใครตกเป็นเหยื่อแล้วโอนเข้ามา
บัญชีแรกแสนห้าจากหนองคาย ได้คุยกับทางเจ้าของเงินเขาหรือยังครับ

คุยทางเบอร์ค่ะเบอร์ตำรวจให้เบอร์ติดต่อมาค่ะก็โทรคุยกัน

เขาก็พูดประมาณว่าไม่สนว่าจะยังไงโดนหลอกยังไงแต่เป็นชื่อหนู
หนูก็ควรที่จะรับใช้เขาเพราะว่านี่ก็เป็นเงินก้อนสุดท้ายของเขาเหมือนกัน
แล้วเคสนั้นเขาบอกว่ายังไงฮะเขาถึงโอนเงินมาเข้าบัญชีน้อง
บอกว่ามีคนโทรค่ะอ้างว่าเป็นคุณครูและเขาเป็นคนแม่ค้าขายของในโรงเรียนอยู่แล้ว
เขาก็โทรมาพูดว่า เนี่ยผอรีบใช้เงินด่วนนะเพราะว่าจะจัดอันนี้สัมมนาหรือสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ
ว่าให้เขาโอนเงินให้ก่อนได้ไหมจะซื้ออาหารอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยหลงเชื่อค่ะเพราะว่าพูดถึงญาติเขาที่รู้จักว่า
เดี๋ยวให้ลุงพันโลคนนี้ที่เป็นญาติเขาวิ่งเอาเงินสดมาให้แล้วโอนให้เขาก่อน
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่โทรคุยกับเจ้าของเงินผู้หญิงค่ะผู้หญิง
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เมมเบอร์ครูอยู่แล้วเขาก็เลยไม่รู้ว่าครูคนไหน
เขาก็โอนเลยแสนห้า ปรากฏเป็นบัญชีน้อง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็มาไล่เรื่องของเขา เขารู้วันนั้นเลยสิ
เขารู้วันนั้นเลยค่ะเพราะว่าเขาบอกว่ามันนานผิดสังเกต

เขาบอกว่าไม่มีนะไม่มีใครให้วิ่งเอาเงินวิ่งให้ทั้งนั้น
ลายนี้บอกว่ายังไงก็ไม่รู้อะเอาเป็นว่า
ไฟล์เนี่ย เจ้าของบัญชีเนี่ยต้องเอาเงินไปคืนเขาแสนห้า
ค่ะ แต่ยังไม่ได้ไปหนองคายเพราะว่าตำรวจนัดวันไหนนะฮะ
หมายังมาไม่ถึงบ้านค่ะตำรวจบอกว่าส่งมาแล้ว
ส่งมาแล้วแต่ถ้าตามหมายเนี่ยต้องไปเจอสี่กุมภาพันธ์
สี่กุมภาพันธ์ของระยอง อ๋อของระยองใช่ไหม
นั้นก็รอหมายว่าจะไปวันไหน ระยองคือ สองแสน
ใช่ค่ะ ระยองแจ้งมาวันที่สิบเจ็ดตำรวจที่ระยองโทรมา
แล้วก็ไปที่โรงพักที่ระยองมาแล้ว ได้เจอกับผู้เสียหายแล้วค่ะ ใช่ค่ะ

เขาบอกว่าเขาโดนยังไงฮะ เป็นเขาบอกว่าเขาโดนอ้างอะค่ะ
โทรมาป้าคนนี้เขารับโอนเงินอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยมี ผู้โจรนะคะ
โทรมาบอกว่าอ้างตัวว่าเขาเป็นพนักงานในรีสอร์ทนี้
แล้วลูกค้าในรีสอร์ทต้องการจะโอนเงินไปให้ลูก
ให้ลูกของเขาแล้วทีนี้ป้าแกก็เห็นว่ารีสอร์ทนั้นน่ะใหญ่
แกก็เลยหลงเชื่อว่าเห็นว่าใกล้ก็เลยโอนให้
แสน คือปกติคุณป้าน่าจะติดต่อกับทางรีสอร์ทที่พัก ใช่ค่ะ
ที่อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรืออะไรยังไง
ต้องการโอนเงินก็เลยแสดงว่าพวกนี้มันมันต้องรู้ข้อมูลของผู้ที่เขา
เป็นคนโอนเงินแล้วมาเข้าบัญชีน้องไฟล์สินะ
ใช่ครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับพี่อุ๋ย ใช่ไหม

ท่านที่ดูไทยรัฐออนไลน์อยู่ในขณะนี้นะครับ
ช่วยแชร์ข่าวนี้ด้วย

ปัจจุบันนี้มันมีมิจฉาชีพ
ในรูปแบบใหม่จริงก็คือ
มันแอบอ้างด้วยวิธีการ

มันเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มันจะอ้างว่ามันเป็นตัวท่านนะ

มันเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มันเลยทำให้แอปเงิน
ในโทรศัพท์เนี่ยใช้ไม่ได้รบกวน

เดี๋ยวเย็นนี้จะเอาเงินไปคืนให้

พี่อุ๋ย เสียงเหมือนเป๊ะ แล้วเสียง เฮ้ย

ไม่นานมานี้นะครับมีคุณป้าท่านหนึ่ง
ที่ผมสนิทมากรู้จักกันเนี่ยอยู่

บอกว่าเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยมันหาย

เมมไว้หน่อยก็เมมไว้
สักพักก็คุยป้าผมจะรบกวนป้าหน่อย

พอดีจะโอนไปให้น้องสาวแล้วเดี๋ยวเย็นเนี่ย
เดี๋ยวผมจะจัดการโอนให้ป้าเข้าใจว่าเป็นผม

ป้าบอกเสียงใช่ใช่โอ้นี่เอกพบแน่

พออีกวันหนึ่งเนี่ยป้าเนี่ย
ก็เลยไปคุยกับเพื่อนเขาเพื่อนเขาก็เลยโทรหาผม

ไม่น่าเป็นไปได้หรอกคุณเอกภพจะมายืมเงินเรา

เพื่อนก็เลยโทรหาผมผมก็ตกใจว่าเอ้า

เพราะไอ้นั่นมันอ้างว่าโอนให้น้องสาวไงครับ

คือใช่มากเลยเสียงเหมือนผมมาก

แล้วมันมีเคสแบบนี้ร้องเรียนเข้ามาที่เพจผม

อ้างว่าเป็นตัวคนนี้แต่ความจริงคนนี้เขาไม่รู้เรื่อง

มีทีมหนึ่งที่มันสแกนหาข้อมูลของเหยื่อ

แล้วก็โทรมาอย่างขายของโรงเรียนใช่ไหม
ท่านผอบอกว่ายังไงรีบโอนเงินมาด่วนเลยนะ
เพราะว่าจะได้เอาไปใช้เรื่องสัมมนาก่อน

แต่โอนเข้าไปเนี่ยคือโอนเข้าบัญชีของอีกทีมหนึ่งที่มันไปหา

ซึ่งไฟล์เนี่ยโดนไปสี่บัญชี
โชคดีอายัดทันบัญชีหนึ่งค่ะสอง
แสนที่ระยองที่ว่าโอนเงินให้กับนักท่องเที่ยว

ก็พูดในธรรมนองเดียวกันนะคะว่า

เพื่อให้ช่วยกันใช้จ่ายตังค์ให้เขา

ก็พยายามหาหลักฐานแล้วก็ไปช่วยตามมา
ไม่รู้หรอกว่าจะถูกหลอกไม่ถูกหลอกยังไง

เนี่ยเช็คให้แล้วมีบัญชีชื่อเราแน่

แต่ยังไม่มีหมายมายังไม่มีใครแจ้งมา

หนูบอกหนูไม่มีปัญญาใช้หนี้เขาหรอกมันเยอะเยอะเกินฐานะพวกหนู
เพราะลำพังทุกวันนี้พวกหนูก็ลำบากกันอยู่แล้วอะ แล้วนี่ในการเดินทางไปแต่ละครั้ง
คือหนูต้องไปหายิ้มคนอื่นเขาไปนะหนูไม่ได้มีตังค์กัน
เพราะต้องไปหาตำรวจเจ้าของใช่มันต้องใช้เงินในการเดินทางตลอด
ไประยองมารอบนึงแล้ว แล้วเดี๋ยวต้องไปอีกสี่กุมภา ใช่ค่ะ
ค่ะที่ระยองก็คือว่าเหมือนทำนองว่าให้ไปหาเงินมามาเคลียร์ผู้เสียหาย
ถ้าไม่งั้นก็คือว่าจะดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหาว่าช่อกงนะ

ก็เครียดอยู่อะค่ะเหมือนหาเรื่องแต่ทุกข์ใจให้พ่อกับแม่
ก็ไม่อยากจะเจออย่างนี้ด้วย
หนูก็ไม่รู้จะพูดไงหนูอึดอัดไปหมดเลยตอนนี้
ไม่เป็นไรอย่าไปโทษตัวเองนะคือคนเราทุกคนมันมันพลาดได้นะ
มันพลาดได้มันผิดมันพลาดได้ด้วยความซื่อของน้องคุณแม่บอกกับผม
คือลูกสาวเป็นคนซื่อจริงจริง คือท่านผู้ชมครับ
หญิงสาวเด็กสาวคนหนึ่งอายุสิบเก้าปีเรียนอยู่นักศึกษาปีสอง
คุณเอกพบ คือถ้าน้องไม่ตั้งใจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่หาเงินจริงเนี่ย
มีน้องอีกสามคนลูกสี่คนคุณแม่เป็นแม่บ้านคุณพ่อขายลูกชิ้น
คงไม่ไปทำงานใส่ชุด ตุ๊กตาขาเพิ่งหักเพิ่งหายจากรถชน ขาเพิ่งหัก
ก็ด้วยความซื่อ ครับ ไม่ได้เผชิญโลกอะไรมามากมายก็
ทีนี้ทางคดีจะช่วยกันได้ยังไงคุณเอกพบ
คือเรื่องนี้ครับต้องบอกไปยังพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนะครับว่า
ขอให้สอบปากคำเนี่ยให้รับฟังข้อมูลทางด้านนี้ด้วยนะครับ
คือตำรวจไทยเนี่ยเก่งนะครับ แต่บางทีก็ใช้ความเก่งที่มันไม่เป็นประโยชน์ ครับ ยังไง
ก็คือแทนที่ตัวเองสอบปากคำก็รู้อยู่แก่ใจว่าเขาก็คือเหยื่อคนหนึ่งอะครับ
เขาคือเหยื่อคนนึงแทนที่จะเราต้องตามไปตามจับคนที่มัน มันโกง
มันเอาเงินไปใช้เนี่ย ยายป้าที่มาบอกมาเดี๋ยวเปิด
ถูก รูป ก็มีเนี่ย จริงๆ มันโชว์ในรายการไม่ได้เท่านั้นเอง เดี๋ยว ลงทะเบียนให้อะไรให้
ใช่ไหมครับพี่อุ๋ยเนี่ยคือต้องไปหาตรงนี้มาให้ได้
มันจะไปยากอะไรมันตามหาได้เพียงแต่ว่าอย่าไปทำอะไรช่วย
ไปทำงานง่ายเอาแค่ว่าโอนบัญชีเธอก็จับเธอแล้วกัน
แล้วมิจฉาชีพมันจะหมดประเทศยังไงครับวันนี้
คือไอ้ไอ้ใครที่เปิดบัญชีม้าแบบตั้งใจจับไปครับอันนั้นผมเห็นด้วย แต่ลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาถูกหลอก อืม
และเขาไม่ได้ถูกหลอกไปเปิดบัญชีนะมันหลอกว่ามันจะลงทะเบียนเอาเงิน สองพัน จากรัฐบาลให้เขา
ไม่ได้มาบอกไฟล์ว่ามาเดี๋ยวขอยืมชื่อไปเปิดบัญชีหน่อย ไม่ได้พูดเลยค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับเปิดบัญชีเลย
เดี๋ยวป้าลงทะเบียนให้ยังไม่ได้เหรอสองพันเนี่ยยังไม่ได้อีกเหรอมันต้องใช้ตรงนี้ตรงนี้นะ
อันนี้ไม่ใช่แม่ค้าป้ามีถุงเงินเดี๋ยวป้าลงอันนี้เขาโดนอย่างนี้
ก็เนี่ยวันนี้ที่โจรมันเต็มบ้านเต็มเมืองที่มิจฉาชีพมันยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
ก็เพราะท่านทำอย่างนี้ครับ ท่านเอาเล่นง่ายเข้าว่าคือโอนไปบัญชีปลายทางไหม
กูก็ไปจับบัญชีปลายทางแล้วกัน ให้บัญชีปลายทางไปสู้เอา
ผมยังแนะนำว่าใครที่ไปเปิดบัญชีม้าเนี่ยท่านดำเนินคดีไปเลยครับ
สอบแล้วเป็นบัญชีม้ารับเงินจ้างเปิดบัญชีม้าดำเนินคดีไปอันนี้ถูกต้อง
แต่ท่านก็อย่าลืมว่าท่านต้องไปตามโจรตัวจริงด้วยนะครับ
แต่กรณีของน้องเนี่ยเขาไม่ได้รับจ้างเปิด
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับบัญชีนี้เลยเขาคือผู้เสียหาย
ที่ถูกมิจฉาชีพเนี่ยไปหลอกลวงเขาอีกทีหนึ่งด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาความจริงนะครับ

คุณแม่กับน้องไฟล์เนี่ยคุณแม่บอก
อย่าว่าแต่เงินเอาไปใช้หนี้เขาเลย

นี่ระยองเดี๋ยวต้องไปหนองคายอีกอีกที่นึงไม่รู้อยู่ไหนนะ
กะบี่อยู่เบตงขึ้นมาอยู่เชียงใหม่เชียงรายนี่ยุ่งอีก

แต่เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมประสานไปที่
เดี๋ยวจะพาทั้งสองท่านไปพบเพราะว่า กระทรวงยุติธรรมเนี่ย
เขามีการช่วยเหลือในเรื่องของทนายด้วยนะครับทนายก็มี
แล้วก็ในเรื่องของการ สิทธิของเขาอะครับอยู่ที่กระทรวงยุติธรรมอย่างเช่น
ถ้าหากว่าพนักงานพนักงานสอบสวนยืนยันจะต้องดำเนินคดีกับเขาเนี่ย
ก็ต้องไปดูไปช่วยเขาในเรื่องของการหลักประกัน
ต้องประกันตัวหรือไม่อย่างไรก็ต้องดูเรื่องนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวคุยกับท่านธนกฤษหน่อย
กรณีแบบนี้เคสแบบนี้เนี่ยจะพอช่วยเหลือยังไงกันได้บ้าง
อย่างน้อยให้เขามีโอกาสได้ลืมตาในการ
มีเวลาหายใจในการต่อสู้คดีของเขาบ้างนะฮะอีกสักครู่กลับมาครับ

ผู้ชมครับทาง น้องไฟล์กับคุณแม่
ที่ไปขอความช่วยเหลือจากทางคุณเอกพบเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
คุณเอกพบบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาท่านธนกฤษจิตอารีรัตน์
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เผื่อจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างให้มีเวลาหายใจหายคอ
ในการต่อสู้คดีหน่อยนะครับ
ตอนนี้ท่านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
คุยกันทางโทรศัพท์นะฮะสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ คุณเอกภพและ พี่น้องประชาชนที่ ครับ ครับ ครับ
ก็มีน้องไฟล์กับทางคุณแม่ด้วยนะครับที่ผมได้เล่าให้ฟังเบื้องต้นนะครับท่านครับ

คือลักษณะแบบนี้น้องสามารถไปขอความช่วยเหลืออะไรยังไงได้บ้างไหมฮะ
เรื่องการเดินทางต่อสู้คดีหรือว่าทนายความอะไรในการที่จะไปสู้เรื่องคดีที่เกิดขึ้นกับตัวน้องอะครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่า ทางกระทรวงยุติธรรมเราอะนะครับ
หนึ่งหน่วยหน่วยงานที่ดูแล ยุติธรรม ครับดังนั้นเนี่ยก็ควรจะไปพบยุติธรรมจังหวัดอยุธยา ครับ
ตอนนี้เนี่ยยุติธรรมจังหวัดเองเนี่ยรอรับอยู่นะครับ
และสิ่งที่ทางกองทุนยุติธรรมเนี่ยจะช่วยนะครับ
ก็มีอยู่สามประเด็นก็คือหนึ่งการประกันตัวนะครับ
การจัดหาได้ด้านทนายความนะครับ
แล้วก็เรื่องของค่าธรรมเนียมศาลที่จะช่วยดูแลในเรื่องในเรื่องคดีความนี้ซะก่อนนะครับครับ
แต่ประเด็นที่สำคัญก็คงอาจจะต้อง ฝากทางให้น้องเนี่ยนะครับ
อาจจะต้องมีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับคนที่เอาโทรศัพท์มือถือเราไปนะครับ
เปิดอะไรทั้งหลายเนี่ยก็ควรจะต้องแจ้งความเอาไว้ด้วยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่จะทำให้อย่างน้อยที่สุดเป็นเป็นการดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องนะครับ

หนึ่งที่จะต้อง เพิ่มเติมให้กับทางพี่น้องประชาชนได้รับทราบก็คือว่าให้ระมัดระวังเรื่องการนำโทรศัพท์ไปให้ผู้อื่นใช้นะครับ
เราก็ควรจะต้องดูด้วยนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย
นะครับก็จะเก็บไว้ที่ตัวนะครับอย่าได้ให้ใครเอาไป
เพราะอาจจะใช้ไปในการเปิดบัญชงบัญชีอะไรทั้งหลายก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดนะครับ
ดังนั้นเคสดังกล่าวเนี่ยก็มีหลายลายครับที่ มาขอความช่วยเหลือจากทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ย

ครับ ครับเพราะฉะนั้นก็คือทางท่านธนกิจเนี่ยได้ประสานกับทาง กองทุน ทาง ยุติธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรียบร้อยแล้วธุรกิจ จังหวัด
เดี๋ยวคุณแม่กับน้องไฟล์เนี่ยไปพบทางนั้นได้เลย
แต่ท่านธนกิจแนะนำว่าน้องไฟล์ควรไปแจ้งความ

แจ้งความของของตัวเองนะว่าว่าถูกคนคนนั้นเนี่ยเอาโทรศัพท์อะไรไปใช้ได้แจ้งหรือยังฮะ
เขาบอกว่าได้บันทึกประจำวันอย่างเดียวแจ้งความไม่ได้ค่ะหนู

แต่ท่านธนกิจบอกน้องไฟล์เนี่ยเป็นผู้เสียหายสามารถแจ้งความได้ใช่ไหมท่าน
เพราะว่าถูกหลอกเอาบัตรประชาชนไป
ทางยุติธรรมจังหวัดเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนที่ เราใช้โทรศัพท์ในการเปิดเปิดบัญชีออนไลน์มันใช้โทรศัพท์เรา

คืออย่างนี้ฮะคือทางทางมิจฉาชีพที่มาหลอกน้องเนี่ยบอกว่า ลงทะเบียนรับเงินสองพันจากรัฐบาลไม่ได้ใช่ไหมต้องลงผ่านถุงเงินนะ
เดี๋ยวเขาลงให้โดยใช้แอปเป่าตั้งของเขานี่แหละ
แต่ว่าให้น้องเอาบัตรประชาชนน้องมาแล้วเขาก็เอาบัตรประชาชนน้องเนี่ย ไปใช้กับแอปอื่นในโทรศัพท์เขาด้วยการเปิดบัญชีธนาคาร

ครับอย่างนี้ก็ถือเป็นผู้เสียหายนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เขาเอาบัตรประชาชนเราไปใช้ในการหลอกลวงผู้อื่นอะ

ตกลงเดี๋ยวทางยุทธรรมจังหวัดที่อายุทยา

ขอบคุณมาก เลย นะคะ ขอบคุณ ค่ะ

เขาบอกว่าแจ้งไม่ได้หรอกได้แต่ลงบันทึกจำวัน

เสียเงินจะแจ้งความได้ก็ตอบเพื่อ

หนูก็อยากจะบอกตำรวจว่าน้องจะเสียอนาคต

ว่าเขาถูกหลอกเหมือนกัน ประชาชนเป็นของเราเนี่ยครับเราไม่เคยเอาไปให้คนอื่นใช้นะครับ เราเราไม่ใช่ผู้เสียหายได้ยังไงนะครับ มันต้องเป็นผู้ ไม่เป็นไรครับผมว่าให้ ที่ทำจังหวัดจะ จะดีกว่า นะครับแล้วเดี๋ยวที่ทำจังหวัดเนี่ยเขา ดูดูเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เนี่ย เขาพูดกับหนูอย่างนี้อะค่ะ ครับ ได้ครับ ได้ฮะ อ่าครับ

การกระทรวงยุติธรรมนะฮะ อ้าวก็เดี๋ยวไปทางยุติธรรมจังหวัด แล้วก็จะได้ไปทางตำรวจคือยังไงไปหาเขาอีกรอบบอก
เพราะเราเป็นผู้เสียหาย เป็นผู้เสียหายจริงจริงค่ะหลายคนบอกโอ้โหทำไมไปหลงเชื่อ
อย่างนั้นทำไม ไปเชื่อเขาง่ายเหลือเกิน
พูดจาดีด้วยแล้วลักษณะเขาก็คล้ายกับอาหนู
หนูก็คิดว่าเขาคงไม่หรอกเราเขาคงเอ็นดูหนูจริง
เพราะว่าคำพูดคำจาเขาแบบไม่ได้นี่เลยค่ะ
แล้วเขาแต่งตัวแบบไม่แบบว่าไม่แบบอย่างนี้
เพราะวันนี้เขาแต่งตัวแบบดูดีอะค่ะใส่ของแบรนด์ ใส่โท
หนูก็เลยแบบว่าเออเขาคงไม่หลอกหรอกเขาคงเอ็นดูเรา

ใช่ไม่คิดว่าจะเจอเลยเพราะว่าเกิดมาก็ไม่เคยเจอคนขนาดนี้นะคะ
ขนาดตอนที่โดนรถชนพี่คนนั้นเขายังพูดจาดีกว่าอีก
ถึงจะไม่ได้ชดใช้ก็เถอะแต่เขาก็ยังพูดจาดีดู
แบบห่วงเรามากกว่าคนนี้อีก ถ้าเขาฟังอยู่นี่บอกอะไรเขาหน่อยไหมเนี่ย
ก็อยากให้พี่เขามามอบตัวค่ะเพราะว่าหนูก็มีรูปเขาแล้ว
อยากให้เขาเห็นไม่ควรไปหลอกคนอื่นนะคะเพราะว่าคนโดนหลอกเขาก็เครียด
อย่างหนูหนูก็เครียดหนู หนูก็คือแบบ มันคิดฟุ้งซ่านไปหมดเลย
แต่ก็ต้องคิดอีกแง่หนึ่งว่าหนูยังมีพ่อมีแม่มีน้องที่ต้องดูอยู่นะ
เพราะหนูก็เคยสัญญากับแม่ไว้แล้วอะค่ะว่าถ้าโตขึ้นทำงานได้เดี๋ยวส่งคนเล็กเรียนเอง
คุณแม่เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนเลยนะ
มีอะไรอยากฝากบอกกับคนที่ทำกับลูกเราแบบนี้หรือว่าคนที่หลอกสังคมอย่างนี้อยู่ไหม
เขาใจร้ายมากเลยอะ ที่ไปหลอกคนอื่นคนอื่นไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขา
แต่พวกเขากินอยู่อยู่สบายกันใช้แต่ของดีมีเงินมีทองโดยที่เขาไม่โดนจับเลย
ตาสีตาสาอย่างเราไม่รู้อะไรเรากลับต้องมาเป็นแพ้นั่งรับเขา
พวกเขาอะที่เขาทำที่เขาหลอกกันอะแล้วจะต้องมีสักกี่คนที่ต้องเจอแบบเนี้ย

ครับก็อยากบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องเนี่ย
ไม่ใช่ว่าน้องเขาบางคนอาจจะมองว่าทำไมไปหลงเชื่อ
นะครับก็ก็ต้องเรียนว่าดรก็ถูกหลอกมาเยอะแล้วนะครับร้องเพจสายใหม่ต้องรอดมาเนี่ย
บางท่านเป็นระดับนักวิชาการเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ก็ยังมี
มิจฉาชีพมันคือมิจฉาชีพวันนี้พวกเราต้องร่วมกันนะครับ
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องไปจับมิจฉาชีพให้ได้
ไม่ใช่ว่าอะไรกูไม่ได้มิจฉาชีพก็เอาแพ้ก่อนอย่างนี้อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ
ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายเขาด้วย แล้วก็เจ้าของเงินเองเนี่ย ครับ
ก็ต้องได้รับความเป็นธรรมเช่นเดียวกันนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ
ยังไงต่อสู้ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนฮะขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่ง
เป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง